เรื่องของตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้ววันนี้จะมีการประชุมของสอบคอชุดใหญ่ในช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
เรื่องของการยกระดับมาตรการต่างหรือไม่
หรือว่าล็อกดาวน์เต็มรูปแบบหรือไม่

เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังเพิ่มสูงขึ้นอยู่เลย
วันนี้สำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่รายงานประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ
อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วไปเนี่ย สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำ หกร้อยห้าสิบแปด รายนะครับ
สำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราโอ้โหทะลุเก้าแสนกว่าเข้าไปแล้วนะฮะ
อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ ราย เราไม่อยากเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมทะลุล้านนะ นะฮะ
ส่วนผู้เสียชีวิตประจำวันนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายรวมเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ รายนะครับ
ช่องสีเขียวเนี่ยเป็นช่องที่น่าสนใจเพราะว่ารักษาหายแล้วรายงานรายวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับ
แต่นอกจากนี้คุณผู้ชมก็จะต้องดูคนที่ยังรักษาอยู่นะคะเพราะว่าผู้ที่รักษาอยู่เนี่ยมันมียอดสะสมนะคะ
ตอนนี้ผู้ป่วยที่รักษาอยู่เนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบสี่ ราย แล้วในจำนวนนี้ค่ะ มีคนที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย ห้าพันหกร้อยยี่สิบหก ราย
รวมถึงผู้ป่วยที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลยเนี่ยนะคะ
ราย ค่ะ ใช่ ตรงผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นตัวเลขที่ไปสัมพันธ์กับตัวเลขของผู้เสียชีวิตในวันต่อๆไปนะฮะ
คุณผู้ชมแล้วก็กรุงเทพนครมีรายงานออกมานะครับว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ ราย
ลักษณะเหมือนท้อกับเรื่องของงาน แล้วบอกว่าวันนี้อาจจะไปยื่นหนังสือในการลาออกจากการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ต้องรอจับตามองอยู่นะฮะท่ามกลางสถานการณ์ของจังหวัด
ที่ยังมีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนมากนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของการรอเตียงรอรับการรักษา

กรณีนี้ของชายวัย สามสิบสอง ปีน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม

ท้ายที่สุดเสียชีวิตเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาม
แม่ที่คอยดูแลนะครับผู้เป็นแม่เนี่ย
ถ่ายคลิปอาการของลูกคือลูกชายนั่งอยู่เฉย
บอกไม่มีแรงขยับตัวแล้วและเริ่มหายใจไม่ออก
และนี่นะครับคือคลิปสุดท้ายของชีวิตผู้ชายคนนี้
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันหน่อยนะฮะ

หายใจ หายใจอ่อนระทวยแล้วเนี่ย

หายใจแบบ อ่อนระทวยมากเหนื่อยมาก เหนื่อย เหนื่อยมากจริง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่คืออาการที่ผู้ชายคนนี้กำลังเผชิญอยู่

คือผู้เป็นแม่นะครับที่ดูแลลูกชายอย่างใกล้ชิด
ผู้ชายคนนี้คือนายสุธาเทพหรือว่าโดนัท

เป็นผู้ป่วยโควิดที่มีน้ำหนักตัวกว่า สองร้อย กิโลกรัม
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างรอรับการรักษาอยู่ที่บ้านนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ได้ถ่ายอาการของลูกไว้
เพื่อที่จะส่งไปขอความช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้ผู้เป็นแม่บอกว่าไม่ทันการ
เพราะว่ารอเตียงรอการช่วยเหลือ

ผู้เป็นแม่คือนางสุนีพุ่มพิษหรือว่านางอ้อยเล่าให้ฟัง
เหมือนกันนะครับและทีนี้ครับตัวลูกชายหรือว่านายสุธาเทพพรมพันธ์พรมจันพันธ์นะฮะหรือว่าโดนัทอายุสามสิบสองปี
ก็มีอาการเจ็บป่วยตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
จริงแล้วลูกชายเป็นคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว
ยกเว้นแค่อ้วนน้ำหนักเยอะนะครับ
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาลูกชายรู้สึกไม่สบายนิดหน่อย
กินยาก็หายแต่ลูกบอกว่าไปโดนฝนข้างนอกมา

และพอเข้าบ้านก็มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวกินยาเข้าไป
ก็พอจะหายดีอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนั้นมีอาการไอมีไข้
แล้วก็วันที่ หก สิงหาคมไปคลินิก ให้หมอฉีดยาให้
แล้วก็กลับมาที่บ้านแต่ทีนี้ยังมีอาการไอมีอาการไข้
เอามาตรวจและพบว่าลูกชายมีผลตรวจเป็นบวกคือขึ้นสองขีด

ทีนี้มีการแจ้งไปยังหน่วยงานต่างและขอความช่วยเหลือ
ไปยังทนายโป้งก็คือทนายเกียรติคุณต้นยาง
ซึ่งทนายโป้งก็ทำทุกอย่างเหมือนกันนะ
ในการที่จะติดต่อประสานกับหน่วยงานต่าง
ปรากฏว่าหน่วยงานบอกให้รอให้รอตั้งแต่วันที่หกสิงหาคม
เวลาเอาอุปกรณ์มาให้ก็เอาแค่ประหลอดวัดไข้
กับเครื่องวัดออกซิเจนมาให้แค่นั้นเอง
นี่ทนายโป้งบอกรวมถึงผู้เป็นแม่บอกนะครับ
แต่ว่ายาก็ไม่มีมาให้จะพาไปโรงพยาบาลก็ไม่ยอมพาไป
บอกว่าต้องรอเตียงแต่ทีนี้ผู้เป็นแม่บอกว่าห่วงเหลือเกิน
คือลูกชายน้ำหนักเยอะแล้วมีอาการต่างเริ่มออกแล้วนะฮะ
หายใจไม่ออกบ้างไอไข้บ้างนะครับ
และทีนี้ฮะไม่ทันการ นะฮะทนายโป้งเปิดเผยออกมาวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
บอกว่าตอนนี้ประสานหน่วยงานได้แล้วรอนิดนึงหน่วยงานกำลังเข้าไปรับ
แต่ช่วงค่ำของวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ผู้เป็นแม่โทรไปบอกทนายโป้ง
บอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว ไม่รอดแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นกรณีของการเสียชีวิตคาบ้านเนี่ยนะครับ
คือหลังจากที่ตัวของนายโดนัทเสียชีวิตคืนวันที่สิบสี่สิงหาคม
มันก็จะกลายเป็นเรื่องของการจะนำศพไปเผาแล้วนะครับ
ตัวของทนายโป้งหรือว่าทนายเกียรติคุณต้นยาง
ก็ติดต่อไปยังเจ้าอาวาสวัดอ่วมอ่องย่านไซน้อย
เพื่อขอให้มีการช่วยเผาศพของโดนัทให้
แล้วก็ติดต่อหาโรงศพขนาดใหญ่เบอร์ยี่สิบสี่นะครับ
เพราะว่าโลงธรรมดาทั่วไปเบอร์ยี่สิบ
แต่ว่าน้องโดนัทก็มีน้ำหนักเยอะแล้วก็รูปร่างใหญ่นะครับ
ก็ต้องใช้โรงศพที่ใหญ่ แล้วให้เจ้าหน้าที่รับศพไปส่งทำพิธี
โดยทีนี้ฮะ ทนายโป้งเนี่ยไปที่วัดเอง แล้วก็ต้องไปวิดีโอคอลแบบนี้คุณ
คือทนายโป้งทำให้ทุกอย่างเพราะอะไร
เพราะว่าพอรู้ว่าคุณโดนัทติดโควิดแม่
ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแม่ก็ต้องกักตัวก็มาประกอบพิธี

ใช่นะฮะทนายโป้งเองก็ต้องมีการวีดีโอคอร์ถ่ายพิธีแบบนี้
ส่งไปให้นางอ้อยผู้เป็นแม่ของโดนัท
เพื่อให้พูดคุยกับลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
แม่ก็บอกลูกชายให้วิญญาณลูกชายไปสู่สุขติ
แล้วก็วีดีโอคอร์เพื่อให้แม่เห็นพิธีการทางศาสนาทั้งหมด
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณนะ คือพระท่านเจ้าอาวาสของวัด
ท่านเจ้าอาวาสวัดเนี่ยท่านมีจิตเมตตามากคุณ
เพราะว่าการเผาศพครั้งนี้เผาสักประมาณตีสี่ตีสี่กว่านะครับ
และเผาเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ครับคือเมื่อวานนี้
แล้วก็มีการเก็บอัฐิเก็บกระดูก
ทีนี้ตัวทนายโป้งเองก็ได้เก็บอัฐิไปส่งให้คุณแม่ ที่บ้านนะครับ
ทีนี้คุณแม่ก็บอกว่าดีใจมากนะครับที่น้องได้กลับมาบ้าน
ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ทำทุกอย่าง
แล้วก็ตัวแม่เองก็ยังคงคิดถึงน้องอยู่ทุกวัน
ร่างกายของแม่ปกติไม่มีอาการไอหรือเป็นไข้ใด
ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครมาบอกหรือว่าแจ้งผลการตรวจเลย
ค่ะแต่แม่บอกว่าตอนนี้ตัวแม่เองก็ไม่ได้มีอาการอะไร
ไม่ได้มีไข้ไม่ได้ปวดหัวตัวร้อนอะไร
แล้วก็แม่ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายจริงรวมถึงขอบพระคุณ
แล้วก็กราบนามัศกาลไปถึงท่านเจ้าอาวาสวัดอ่วมอ่องประชานรุมิตร

ที่ท่านมีจิตเมตตาในการที่จะเผาศพลูกชายให้
ตีสี่ตีห้าก็ต้องมีการเผาศพลูกชายนะครับ
ทีนี้ผู้เป็นแม่พูดสะท้อนไปถึงหน่วยงานนะคุณนะ
บอกว่าอยากให้หน่วยงานวางระบบสาธารณสุขให้รวดเร็วกว่านี้
ชีวิตของคนมีค่าให้มานั่งรอไปวันคุณ
รอตั้งแต่วันที่หกสิงหาคมถึงสิบสี่สิงหาคม
จนกระทั่งลูกชายสิ้นลมหายใจเนี่ย
คืออยากจะบอกว่าหน่วยงานต่างขอให้จัดระบบประสานงาน

แล้วเนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยง
เสี่ยงที่ว่าคือเป็นโรคอ้วน
อันนี้มันสามารถที่จะเข้ารับการรักษาเลยได้ไหม
ใช่จริงกรณีของคุณโดนัทเป็นกรณีศึกษามาก
ที่ควรจะได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว
เพราะว่ามีโรคอ้วนนะน้ำหนักถึงสองร้อยกิโลกรัม
ก็เหมือนกับทนายโป้งแล้วก็ทางท่านเจ้าอาวาสวัด
ท่านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแหละบอกว่า
ชีวิตทุกชีวิตมีค่าอยากให้มีการปรับ
มีการจัดระบบด้านสาธารณสุขเสียใหม่นะครับ
ขณะที่เรื่องราวความเชื่อก็มีเรื่องหนึ่งนะคุณนะนะครับ
คือจิตอาสาที่ขับรถนำศพของคุณโดนัทไปเผา
ก็คือนายวุฒิชัยกระจ่างวงอายุ สี่สิบ ปี
เป็นจิตอาสาที่ขับรถส่งศพไปเผา
ทีนี้เขาบอกว่าเขากลับบ้านในตอนเช้านะคุณนะ
และเข้าไปนอนที่โรงงานทำหีบศพโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
แต่พอตื่นมาน้องสาวมาเล่าให้ฟังบอกว่าน้องสะพ้ายฝัน
ฝันว่ามีคนตามคุณวุฒิชัยมาเป็นคนตัวอ้วนใหญ่ใส่เสื้อแขนสั้น
ทีนี้คุณวุฒิชัยซึ่งเป็นจิตอาสานำศพไปเผา
ใช่ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าเมื่อคืนก่อนนำคุณโดนัทนำร่างคุณโดนัทไปเผา
โดยตอนนั้นเป็นการเร่งรีบนะครับแค่ไปรับศพแล้วก็รีบไปส่งศพที่วัด
โดยไม่ได้บอกกล่าวทั้งวิญญาณผู้ตายและไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ซึ่งปกติแล้วจะต้องทำพิธีก่อนจะเคลื่อนย้ายศพ
ต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางบอกวิญญาณผู้เสียชีวิตว่าจะพาไปไหน
และพอไปถึงวัดก็ไม่ได้บอกลาวิญญาณผู้เสียชีวิต
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณผู้เสียชีวิตหรือว่าวิญญาณของคุณโดนัทเนี่ยตามมาหานะครับ
ในฝันของน้องสะพ้ายบอกว่าโอ้โหเห็นเหมือนคนอ้วนตามมา
แล้วก็มีเสียงเพลง ธรณีกันแสงดังอยู่ในฝันดังไปหมดเลยธรณีกันแสง
และหลังจากนั้นก็มีคนยืนเรียงแถวแล้วมารับตัวชายที่มีรูปร่างใหญ่เนี่ยไป
คุณวุฒิชัยจิตอาสาก็บอกเชื่อว่าเป็นวิญญาณของคุณโดนัทนะฮะ
แต่เรื่องนี้ทั้งหมดทั้งมวลมันสะท้อนนะเรื่องของระบบการรับการรักษาผู้ป่วย
โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงน้ำหนักเยอะแบบนี้นะ